อีกหนึ่งบุคคลสำคัญค่ะภรรยาของจ๋าแซม
ก็ส่งกำลังใจมาให้เด็กเหมือนกันนะบอกว่าขอให้ทั้งสิบสามคนเนี่ยแข็งแรงเร็ว
โดยเมื่อวานนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพของนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมนะคะ
แล้วก็ในวันนี้ค่ะก็มีการประกอบพิธีเก็บอัฐิแล้วก็ลอยอังคารกลางลำน้ำชี
บรรยากาศก็ยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วก็อาลัยนะคะ
ครอบครัวของนาวาตรีสมานกุนันนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการ
ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็ได้มาร่วมกันประกอบพิธีเก็บอัฐิหลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวานนี้
ซึ่งก็มีพระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์
และมีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปเพื่อบำเพ็ญกุศลฉลองอัฐิของนาวตรีสมาน
ทำกลางญาติพี่น้องเพื่อนแล้วก็ยังมีดาราสาวนะคะคุณจอยสิริลักษณ์ผ่องโชค
เดินทางมาร่วมส่งนาวาตรีสมานเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ซึ่งขณะที่ประกอบพิธีก็มีฝนตกลงมาโปรยปลายเป็นระยะระยะค่ะ
นายวิชัยกุนันพ่อของจ่าแซมก็บอกนะคะว่าวันนี้ทางครอบครัวก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นมาก
ประกอบพิธีทางศาสนาเสร็จสิ้นแล้ว
ตัวคุณพ่อและครอบครัวเองรู้สึกดีใจแล้วก็ปรับปลื้มใจ
ในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ทรงเมตตารับศพนวตรีสมานไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์

พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศ
ที่เดินทางมาร่วมงานแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัว

เพื่อที่จะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้
ผมขอขอบคุณทุกทุกคนทุกทุกท่าน
ที่ณขนาดนี้ ทำพิธีอะไรอะไรก็ลุล่วงไปด้วยดี
ขอขอบคุณ เป็นอย่างเช่นว่า
ขอขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวที่
กรุณาเมตตา อนุเคราะห์
เอื้อเฟื้อแก่ครอบครัวของ จ่าแซม
ส่วนนางวรีพรกุนันภรรยาของจ่าแซมก็พูดทั้งน้ำตานะคะว่า
หลังจากนี้จะขอสารต่อในสิ่งที่จ๋าแซมได้ทำเอาไว้
และถึงแม้จะจากกันไปอยู่กันคนละพบแล้ว
แต่ความรักความผูกพันจะยังคงอยู่ในใจของกันและกันตลอดไป

วันนี้สิ่งที่อยากบอกจ๋าแซมก็คือ
อยากบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
จะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ทุกคนภาคภูมิใจในสิ่งที่จ๋าแซมทำไว้
บอกว่าให้รักษาตัวให้ดีและขอให้กลับมาแข็งแรงในเร็ววันนี้ค่ะ กับทุกสิ่งนะคะที่เขาทำหนูก็จะพยายามทำให้ได้ทำเต็มกำลังเท่าที่ทำได้สุดๆอะ ก็ทุกอย่างที่เขาเคยทำภูมิใจมาก มากเลยจนแล้วก็ยิ่งเห็นเมื่อวานว่า เอ่อทุกภาคส่วนทุกคนคือทุกอย่างแล้วก็พ่อแม่พี่น้องมาแบบว่าเราไม่เคยคิดว่า
ถ้ามันจะได้ขนาดนี้มันจะเยอะขนาดนี้
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเก็บอัฐิตามกำหนดการเดิมเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวก็ตั้งใจว่าจะนำอัฐิไปลอยอังคารกลางแม่น้ำโขง

แต่ว่าพระราชพรมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด
ขอให้ญาติเก็บกระดูกเอาไว้ที่วัด
เพื่อบำเพ็ญกุศลหนึ่งร้อยวันก่อน
ทางครอบครัวก็เลยนำเพียงเท่าอังคารไปลอยที่ลำน้ำชี
ข้างวัดท่าสแบงในอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ก็นั่งแพร่กันออกไปที่กลางลำน้ำชี
แล้วก็นำเท่าอังคารดอกไม้
ไปลอยน้ำส่งดวงวิญญาณสู่สุขติ

เพื่อจะไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงในจังหวัดนครพนม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดของนางวรีพรภรรยาของนาวตรีสมานด้วย
คือที่นั่นเป็นสถานที่สำคัญ
อกจากจะเป็นสถานที่ที่จ๋าแซมชอบไปพักผ่อนแล้วเนี่ย
ที่นั่นคือที่พบรักของทั้งสองคน

ทีนี้เรื่องของวันเวลาในการลอยอังคารก็ยังไม่ได้ตกลงกันนะคะ
เพราะต้องรอให้ผ่านพ้นช่วงหน้าฝนไปก่อนเพราะตอนนี้น้ำขึ้นอยู่